มาดูความคืบหน้ากรณีหมอเปรมนะคะนายแพทย์เปรมศักดิ์
เพียยุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่เมื่อวานเนี่ย
ก็ได้ไปเข้าให้ข้อมูลกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริง
สำหรับประเด็นที่มีข้อพิพาทกับทางสื่อมวลชน
เป็นลักษณะของการคุกคามสื่อแต่คุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านไผ่เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้
ชักจะเริ่มไม่พอใจหมอเปรมแล้ว
เพราะว่าหมอเปรมเขาจัดรายการวิทยุชุมชนจำได้ไหมที่เราเล่าไป
แล้วหลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยหมอเปรมจัดรายการวิทยุ
โจมตีนักข่าวทุกวัน คือใช้นี่เป็นช่องทาง
ใช่ใช้ช่องทางทางราชการที่มันเป็นคลื่นวิทยุของทางราชการ
ที่ควรจะใช้ประชาสัมพันธ์ผลงานการทำงานในพื้นที่
แต่กลับใช้คลื่นวิทยุโจมตีนักข่าว
ชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
เขาตั้งชื่อรายการให้ใหม่แล้วตอนนี้
รายการเบื่อทุกครั้งเมื่อฟังหมอเปรม ชาวบ้านบอกเบื่อเบื่อมาก
นายวัลลภ วัฒนาคมประทีปชาวชุมชนบ้านไผ่ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกว่าการกระทำของนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่
เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนำเครื่องมือของทางราชการมาใช้เรื่องส่วนตัว
จริงแล้วมันควรจะประชาสัมพันธ์ผลงานของเทศบาล
ควรจะพูดเรื่องที่เป็นประโยชน์แต่นำมาใช้โจมตีผู้สื่อข่าวหลังเกิดเรื่องนี้
ลักษณะเหมือนกับแบบแก้ต่างให้ตัวเองคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องที่ประชาชนเขาอยากรู้จริงคือเรื่องรูปถ่ายที่โพสต์ในโลกโซเทียลค่ะ
เปรมคะคือรูปที่หมอเปรมไปนั่งผูกข้อไม้ข้อมือกับเด็กนักเรียนชั้นมห้านี่แหละค่ะ
เรื่องนี้ชาวบ้านอยากรู้แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่เห็นพูดให้ฟังเลย
ไม่เห็นอธิบายชี้แจงให้ฟังเลยชาวบ้านบอกเบื่อมาก
เปรมพูดกรอกหูทุกวันก็อย่างที่บอกรายการเปลี่ยนชื่อแล้วชาวบ้านเปลี่ยนให้เองเลย
รายการเบื่อทุกครั้งเมื่อฟังหมอเปรมนะคะ
ส่วนหมอเปรมเองเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ถอดกางเกงภายในห้องทำงานเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
เปรมยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ผู้สื่อข่าวทั้งห้าคนเข้าไปในห้องบังคับให้ตัวเองตอบคำถาม
เกี่ยวกับเรื่องของภาพถ่ายกับหญิงสาวนักเรียนชั้นมห้า
ซึ่งหมอเปรมบอกว่าเรื่องนี้มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

ที่ลงข่าวเรื่องของหมอเปรมต่อเนื่องถึงสิบวัน

ผมไม่ยอมอยู่ภายใต้การคุกคามของสื่อ
นั่นเอง อาจจะไม่ถูกใจสื่อเท่านั้นเองครับ
แต่รับรองว่าผมไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับผมยืนยัน
อยู่ตลอดเวลาว่าผมเป็นคนรักความยุติ
ทำและผมรับรองชีวิตผมไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย
แน่นอนนะครับ ไปตรวจสอบดูได้นะครับ ดังนั้นสื่อก็บอกว่าท่านคุณหมอสั่งการให้มีการ โอ้เรื่องของเขาเขาเขาชอบกล่าวหาผมก็กล่าวหาไป เขาเขาอยากกล่าวหาก็ก็ตามสบาย

ก็ผมเรียนแล้วเวลาผมทำงานเห็นไหมครับ
ผมโพสต์เฟซบุ๊คตารางการทำงานผมเนี่ยเยอะมาก

ผมออกงานตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแปดโมง

แต่เวลาอยากจะได้อะไร
แล้วก็บุกเข้าไปแล้วก็คาดคันเดี๋ยวให้ได้

ในฐานะที่เป็นคนด้วยกัน ผมอยากให้เคารพกันบ้าง เคารพกันบ้าง บางที
คนอยากจะได้อะไรแล้วต้องได้เนี่ยมันคืออะไร ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าร้อยตรีบัวทองโล
ขันเลขานุการนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
บ้านไผ่และเจ้าหน้าที่อีกสองคนก็ได้เข้าให้ข้อมูลกับนายสุรชัยวัฒนาอุดมชัยปลัดจังหวัดขอนแก่นเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันส่วนท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นบอกว่าวันนี้ล่ะค่ะห้าสิงหาคมเอ่อขออภัยค่ะวันนี้นะคะจะมี
เมืองบ้านไผ่เจ้าที่ประชาสัมพันธ์

หมอเปรมวันนี้ ห้า สิงหาคมนะคะ

คาดว่าน่าจะมีการสรุปสำนวนแล้ว

ให้ผู้ราชการจังหวัดขอนแก่นเสนอไปยังกระทรวงมหาดไทยต่อไปค่ะ